ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคึกคักในบ้านเรานะคะ
หลังจากที่วันนี้นางองซานซูจีเดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ
ก็บรรยากาศปรากฏว่าคึกคักนะคะ
โดยเฉพาะชาวพม่าค่ะที่แห่ไปให้การต้อนรับ
ที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิรวมถึงที่จังหวัดสมุทรสาครเองด้วยค่ะ
นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศของพม่า
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีค่ะ
ก็มีนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนรัฐบาล
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากหน่วยงานแบบเต็มรูปแบบ
ขณะเดียวกันนะคะบรรยากาศด้านนอกของอาคารรับรองพิเศษ
พบว่าก็มีพลเมืองของพม่าค่ะจำนวนหนึ่ง
เดินทางมารอให้กำลังใจ สำหรับนางองซานซูจีนะคะ
มีกำหนดการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
ในฐานะแขกของรัฐบาลตามคำเชิญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสชระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ
โดยมีรัฐมนตรีที่ร่วมคณะเดินทางมาด้วยก็ได้แก่นายเต็งสวย
รัฐมนตรีว่าการการกระทรวงแรงงานตรวจคนเข้าเมืองและประชากร
นายจ่อวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวางแผนและการคลัง
นายจ่อติน รัฐมนตรีแห่งรัฐว่าด้วยกิจการต่างประเทศพม่า
สำหรับการเดินทางมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเดินทางเยือนต่างประเทศ
อย่างเป็นทางการครั้งแรกของนางองซานซูจี
ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนรัฐบาล ขณะที่นายสุนัยผาสุขที่ปรึกษา
ต่อกรณีการยุติกิจกรรมเวทีเสวนาของเครือข่ายสิทธิผู้ลิภัยและคนไร้รัฐ
นอกจากเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้ว ยังแสดงถึงความพยายามของเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่ปิดกั้นโอกาสการแก้ปัญหาโรฮิงญาอย่างจริงจังอีกด้วยค่ะ
ท่าทีของทางการไทยในวันนี้ที่พยายามจะปิดกั้นการแถลงข่าวเนี่ย
เป็นการปิดกั้นโอกาสในการที่จะแก้ปัญหาโรฮิงญาซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยด้วยเองด้วยซ้ำนะครับ
นอกเหนือไปจากมิติของการจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการจำกัดเสรีภาพสื่อแล้วเนี่ย
ยังมีผลกระทบโดยตรงต่อผลประโยชน์ในเรื่องความมั่นคงเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจสังคม
ในการยึดโยงกับปัญหาโรฮิงญาครับ
ต่อนางองซานซูจีนั่นก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ ให้ทบทวนพรบความเป็นพลเมือง
คศหนึ่งเก้าแปดสอง เพื่อยุติการไร้รัฐไร้สัญชาติของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวโรฮิงญา
ข้อสองนะคะให้รัฐบาลพม่าอนุญาตให้หน่วยงานระหว่างประเทศเข้าถึงแล้วก็ดำเนินกิจกรรมให้ความช่วยเหลือ
ด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ ข้อสามค่ะให้ยุติการเลือกปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยในรัฐต่างในต่างประเทศพม่า
โดยเฉพาะชาวโรฮิงญาในรัฐยะไข่ ข้อสี่นะคะให้จัดตั้งคณะทำงานร่วมกับประเทศที่เกี่ยวข้อง
และองค์กรระหว่างประเทศรวมทั้งกระบวนการบาหลี
ในการแก้ไขปัญหาผู้อพยพลีภัย
และผู้เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์จากประเทศพม่า

และให้หลักประกันการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม

ให้รัฐบาลพม่าตั้งคณะทำงานร่วมกับประเทศที่เกี่ยวข้อง
ความพร้อมและพิสูจน์สัญชาติในกระบวนการส่งกลับ
โดยสมัครใจของผู้อพยพตามแนวชายแดนไทยพม่า
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น
เนื่องจากว่าตำรวจขอความร่วมมือสื่อมวลชน
สื่อไทยแล้วก็สื่อต่างชาติ
สักถามรวมถึงการงดสัมภาษณ์ตัวแทนเครือข่าย
ท่ามกลางการเฝ้าติดตามสถานการณ์ของตำรวจนอกเครื่องแบบ
จากสถานีตำรวจนครบาลสวนลุมพินีกว่า สามสิบ นายอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตามกำหนดการก็ สาม วันเต็มนะครับ ที่นางองซานซูจีจะอยู่ในประเทศไทย
แล้วก็พรุ่งนี้จะมีกำหนดการพบกับนายกรัฐมนตรีด้วยในช่วงบ่ายนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยนอกจากที่สนามบินแล้ว
บริเวณถนนพระรามสองก็จะเห็นการวางกำลังคุมเข้มความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เพราะว่าเป็นเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร
ไปยังตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาคร
และเราจะเห็นภาพก็คือแรงงานชาวพม่าจำนวนนับหมื่นๆคน

มีข้อมูลจากสำนักบริหารแรงงาน
เป็นตัวเลขของแรงงานต่างด้าวในประเทศไทย
พบว่าในจำนวน สอง ล้านกว่าคนที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ย
อันดับที่หนึ่งก็คือแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่านะครับ
รองลงมาก็จะเป็นสัญชาติกัมพูชา

ข้อมูลจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน
ในวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บอกว่า
แรงงานต่างด้าวที่พบในประเทศไทย

มีทั้งหมดกว่า สองล้านห้าหมื่นคนครับ
จำนวนนี้ก็จะแบ่งเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่ากว่า หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพัน คน
รองลงมาครับเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา
จำนวน สี่แสนแปดหมื่น กว่าคน
และแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน คน
โดยถ้าหากว่ามองเฉพาะแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่านะครับ
ที่ได้รับอนุญาตทำงานในประเทศไทย
ก็จะแบ่งได้อีกเป็น สอง กลุ่มหลักๆ คือแรงงานไร้ฝีมือ
จำนวนมากถึง หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพัน กว่าคน
หรือเกือบทั้งหมดของแรงงานพม่า
และอีกกลุ่มหนึ่งครับตัวเลขสัดส่วนเล็กน้อยมากๆนะครับ
เทียบกันกับกลุ่มแรกจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คน
กลุ่มนี้คือเป็นแรงงานที่มีฝีมือครับ
และเมื่อเจาะจงข้อมูลไปที่จังหวัดสมุทรสาคร
ก็จะพบว่ามีแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่าประเภทไร้ฝีมือ
ที่ได้รับอนุญาตทำงานกว่า สองแสนสี่หมื่น คน
ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพคือประมงทะเลและแปรรูปสัตว์น้ำนั่นเองครับ